เป็นคลิปเห็นบอกว่ามีคลิปหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
มีคนแฉแฉใหม่ดาวิกา
คนที่ว่านี่ก็คือเพื่อนนั่นแหละเพื่อนในกองถ่าย

คือเขาแฉว่าเอ๊ะคนนี้ใครอะน่าคุ้นนะ
พี่เต๋อฉันทวิทย์นี่นามากองถ่ายละคร
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีคิวถ่ายนะ

พี่เต๋อเขามาหามาหาปิงปองค่ะ เป็นแม่ลูก

ใช่ค่ะก็คือหนูเป็นลูกปิงปองเป็นแม่พี่เต๋อ

กองนี้เป็นกองที่ตลกมากเละเทะมากค่ะ

พอมีปิงปองคิวไหนนี่ก็จะแบบ

อืมเป็นพ่อแม่ลูกกันน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
หนูก็จะเป็น ลุงเป็นลิง ตอนนี้ เริ่มจะเป็น family กันแล้วนะ ไม่ใช่ขอปะหน่อยว่า จะเริ่ม

ก็เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะ
ว่ารับรองนะผลงานเนี่ยดีแน่นอน

เราได้เห็นความน่ารักแบบเบื้องหลังไง